เราได้ไปอยู่ในหลายพื้นที่หลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะในจุดที่จะเป็นจุดคัดกรอง
สำหรับประชาชนที่จะเข้าไปในพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง

ตอนนี้ก็พอจะเห็นภาพของประชาชนที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่
เพื่อรอเข้าจุดคัดกรองจะเปิดตีห้าวันพรุ่งนี้นะครับคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะประชาชนก็ไปอยู่ให้ใกล้จุดคัดกรองแต่ละจุดให้ได้มากที่สุด
เพื่อจะได้เข้าไปในบริเวณพื้นที่พระราชพิธีนะคะ
เพราะว่าจำนวนจำกัดสำหรับประชาชนที่จะสามารถเข้าไปได้
ใช่แล้วครับเราจะไปดูเพิ่มเติมนะครับ

ก็คือบริเวณจุดคัดกรองที่ถนนกรยานมัยตรีนะครับ

เพื่อรอเข้าไปจับจองพื้นที่
ในเวลาที่เปิดจุดคัดกรองให้สามารถเดินทางเข้าไปได้นะครับ
ไปดูสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศล่าสุด
จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานสดมาจากที่ด้านหน้าจุดคัดกรอง

และตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนบำรุงเมืองนะครับ
ซึ่งเป็นถนนที่มีประชาชนมารอ
เพื่อที่จะเข้าไปชมความงามความสมพระเกียรติของริ้วขบวนในวันพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้ภาพที่เห็นในตอนนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า
ประชาชนมารอที่บริเวณนี้เพื่อเข้าผ่านจุดคัดกรอง

จนเต็มสองข้างทางของถนนแล้ว
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนัก
ตอนนี้แม้ฝนจะหยุดแล้วแต่ก็ยังมีฟ้าร้อง
ซึ่งก็ยังเป็นสัญญาณที่อาจจะเกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
แต่ว่าดูจากท่าทีแล้วไม่มีคนไทยประสบกรณิกรคนไหน
ที่จะย่อท้อกับอุปสรรคด้านสภาพอากาศเลย
เรามีความเห็นของประชาชนคนหนึ่งที่เดินทางมาที่นี่เช่นกันนะครับ

คุณพี่ครับคุณพี่มาถึงที่นี่ตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมมามาถึงที่นี่แปดโมงเช้าเดินทางมาเจ็ดโมงครับ
คุณพี่มาถึงเจ็ดโมงมารอตั้งแต่เช้าผ่านฝนผ่านแดดตั้งแต่เช้า
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากแล้วคืนนี้ฝนก็อาจจะตกอีก ท้อไหมครับ
ผมพร้อมครับแล้วก็ผมว่าประชาชนและพี่น้องคนไทยทั้งประเทศก็พร้อมเหมือนกัน
เพราะว่ารอรอก็รู้สึกว่าคนไทยรักในหลวงมาก
แล้วก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณที่สุดไม่ได้ของ
คุณที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทุกคนต้องหลบร่มซึ่งที่ร่มก็มีจำกัดเหลือเกิน

คุณพี่รู้สึกยังไงกับคนไทยที่อยู่ที่นี่ครับ
ผมดีใจมากนะครับที่คนไทยและพี่น้องไทยรักกัน
และแบ่งบันกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน
แล้วก็มีน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เพราะว่าดูทุกคนแล้วมาก็คือ
คิดเหมือนกันหมดครับว่าเราเรารักพ่อคือพ่อคนเดียวกันของคนทั้งประเทศครับผม

นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนหนึ่งคนนะครับ
แต่ก็เชื่อได้ว่าเป็นเสียงสะท้อนที่ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ที่นี่เกือบทั้งหมด
เราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่นิดนึงว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในช่วงเวลาไม่ถึงสิบสองชั่วโมง

ซึ่งทางการจะเปิดให้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังชั้นใน
ต้องมีการเตรียมตัวหรือว่ามีการเตรียมพร้อมยังไง
คุณพี่ดาบตำรวจครับอยากสอบถามนิดนึงครับว่า
มาทำหน้าที่ในวันนี้หน้าที่หลักของเราคืออะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักของเราคือเป็นตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับ
ดังนั้นเราก็มาประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้พี่น้องทราบนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของต่างๆที่อาจจะหายบ้างอะไรบ้างนะครับ

เพราะว่าตำรวจไม่สามารถตามได้ทุกส่วนนะครับ
แล้วก็จะบอกว่าแถวนี้เข้าประตูจุดห้าต่างนี่นะครับ
นั่นก็คือหน้าที่ของตำรวจชุมชนสัมพันธ์ครับ
ในฐานะคนที่ดูแลเห็นประชาชนเยอะแยะเต็มไปหมด
การเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับคนที่อาจจะคิดว่ากำลังจะเดินทางมา
หรือเดินทางมาแล้วเตรียมความพร้อมควรจะเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
โอ้โหครับการเตรียมความพร้อมเนี่ยพี่น้องเราเตรียมความพร้อมอย่างนี้มาสองวันแล้วนะสอง

ฉะนั้นผมผมคิดว่า ทุกคนรักในหลวงนะครับอยากจะมาแต่ว่าตอนนี้จำนวนประชาชนมากมากเลยนะครับ
แล้วก็แต่ละแต่ละจังหวัดนี่น่าจะมี เกี่ยวกับเรื่องของเมนจำลองต่างๆ
พระเมรุมาตรจำลองเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นเราก็รักได้นะครับ
นะครับอยากจะให้ให้อยู่ที่จังหวัดของใครของมันนะครับเพราะฝนตกตอนนี้พี่น้องเราตอนฝนตกนี่โอ้โหผมอยู่ได้ตลอดนะครับก็
และนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สำรวจเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
พบว่า ประชาชนที่มารอที่จะเข้าไปชมริ้วขบวนผ่านทางจุดคัดกรอง
ถนนกรยานมัยตรีจุดนี้เต็มสองข้างทางถนนบำรุงเมือง
แล้วก็ทะลักไป บริเวณแยกสี่ กักเสาชิงช้านะครับครับยาวเลยวันนี้ยาวเลย
ฝั่งนี้จะทะลักไปทางถนนตะนาว
อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ทางฝั่งนี้จะทะลักไปทางถนนราชบพิษ
นี่ก็เป็นคำตอบแล้วนะครับว่ามีประชาชนมากมายที่จะรอเข้าไปในวันพรุ่งนี้
และสำหรับประชาชนที่จะเดินทางนำดอกไม้มาถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ภายในพระบรมมหาราชวังชั้นใน
ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงมานะครับว่า
จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมความพร้อม
สำหรับริ้วขบวนในวันพรุ่งนี้ครับ

ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนบำรุงเมืองครับ
ขอบคุณครับคุณจอมพลดาวสุโขนะครับ

เพราะฉะนั้นท่านที่จะเดินทางมา

จุดไหนที่มีคนมากน้อยอย่างไรนะครับคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะทั้งเก้าจุดนะคะก็ประกอบไปด้วย
แยกสะพานมอนท่าช้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนกรยานมัยตรี
แยกพระเชตุพลท่าเตียนท่าพระจันทร์และใต้สะพานปิ่นเกล้า
นี่คือจุดคัดกรองทั้งเก้าจุดนะคะ
เราได้เห็นบรรยากาศกันไปบางจุดแล้ว
ยังมีผู้สื่อข่าวอยู่ในอีกหลายพื้นที่ที่เป็นจุดคัดกรอง
เดี๋ยวติดตามการรายงานสดผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ